ไปที่สมุทรปราการครับไปดูเหตุสลดดาบตำรวจอายุสามสิบเจ็ดนะครับ
ท่านสังกัดกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ
ทะเลาะกับภรรยาอายุสามสิบสามปีคือจริงทะเลาะกันประจำข้างห้องบอก
แต่ว่าครั้งนี้เกิดการยื้อแย่งปืนครับแล้วก็เกิดเสียงปืนดังขึ้น
ดาบตำรวจท่านถูกยิงเสียชีวิตครับตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการนะครับ
เข้าตรวจสอบเหตุยิงกันที่บ้านพักข้าราชการตำรวจกองกำกับการสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการตะบนปากน้ำอำเภอเมืองนะครับ
ซึ่งเป็นอาคารสูงห้าชั้นแห่งนี้นี่แหละฮะ ไปพบศพดาบตำรวจธีระธาดากิจสำเร็จ
อายุสามสิบเจ็ดปีนะครับอยู่ในห้องพักชั้นห้า
กางเกงขาสั้นไม่ได้สวมเสื้อมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนที่หลังหูขวาหนึ่งนัด
ต้นขาซ้ายหนึ่งนัดหน้าอกสองนัดนะฮะนอนหงายจมกองเลือดอยู่
ใกล้กันพบปืนออโตเมติกขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่สองกระบอกครับ
กระสุนปืนขนาดเดียวกันสี่ปลอกแล้วก็มีมีดทำครัวตกอยู่ข้างศพอีกหนึ่งเล่มด้วย
จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับแล้วก็ส่งศพไปชันสูตรที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ต่อไป
ผู้ก่อเหตุคือนางสาวที่คำพรกิจสำเร็จอายุสามสิบสามภรรยาของผู้เสียชีวิตนั่นแหละครับ
เธอนั่งร้องไห้ฟูมฟายอยู่ฮะมีคราบเลือดติดเต็มตัวเสื้อผ้าไปหมดเลยครับ
เจ้าหน้าที่นำตัวไปสงบสติอารมณ์ก่อนจะให้การกับตำรวจต่อไป
พันธุ์ตำรวจเอกปิยวุฒิแก้วมณีนะครับท่านผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธร
จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชานะฮะ
ท่านเล่าบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยแต่งงานอยู่กินกับภรรยามานานแล้ว

เนื่องจากนะคือไม่พอใจพฤติกรรมฝ่ายชายเนี่ย
มีข้อมูลว่าท่านอาจจะเจ้าชู้นะครับ
แล้วก็มักจะมีปัญหาส่วนตัวระหว่างกันนี่แหละ
ช่วงเช้าเพื่อนร่วมร่วมงานที่อยู่ข้างห้องเนี่ย

คราวนี้รุนแรงรุนแรงแล้วได้ยินเสียงปืนหลายนัด

จึงไปเคาะประตูเรียกเรียกอยู่นานกว่าสิบนาทีนะ

ในสภาพตัวเปื้อนเลือดครับแล้วก็เข้าไปตรวจสอบ
ดาบตำรวจธีระธาดาท่านเสียชีวิตซะแล้วฮะ
ก่อนเกิดเหตุนี่เขาเขามีปากเสียงกันแล้วพยายามแย่งปืนกันหรือว่ายังไง ไม่รู้ถ้าถ้าในระหว่างที่เกิดเหตุพี่ไม่รู้จริงแต่ว่าก่อนหน้านั้นมี ก็พยายามแจ้งเขาว่าให้ลดละเรื่องเที่ยว

เมื่อเช้ามาจอดรถแล้วก็เขาแจ้งก็เลยขึ้นไปดู
กันที่เกิดเหตุแต่ก็เป็นเรื่องเรื่องในครอบครัว
ท่านพันตำรวจเอกปิยวุฒิท่านก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่า
ภรรยาก็ยอมรับนะครับว่าเป็นคนก่อเหตุยิงสามีจริง
เนื่องจากมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงแล้วก็มีการยื้อแย่งปืนกันนะครับ
และสภาพจิตใจของเธอตอนนี้เนี่ยยังให้การอะไรไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวคงจะต้องรอก่อนแล้วก็จะได้สอบสวนฝ่ายหญิงอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ

ส่วนประเด็นปัญหาก็น่าจะมาจากเรื่องในครอบครัวแล้วครับ